กันไปปาดกันมาสุดท้ายเป็นเรื่องจนได้นะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ชายสองคน
เขาชกกันอยู่แล้วมีพลเมืองดี

พี่พี่ใจเย็นพี่ไปต่อยเขารอบสองแล้วนะฮะนี่พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยพยายามห้ามนะฮะ
ผู้ชายสองคนทะเลาะกันอยู่คุณเห็นผู้ชายคนเสื้อดำไหมนี่คนนี้อ่วมแล้วน่วมแล้ว

ส่วนผู้ชายคนเสื้อลายตรงนี้โอ้โหชกเขาไปหลายทีเลยนะครับ
พลเมืองดีก็คอยห้ามปรามนะฮะ
เรื่องราวเป็นมาอย่างไรเกิดขึ้นที่ไหนคุณ
เกิดขึ้นแถวแยกสัญญาณไฟแดงสุวินทวงนะฮะ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
คนที่ถูกทำร้ายคือคนชุดดำเลือดตกยางออกแบบนี้
ก็คือนายนัทพลวัดเล็กอายุ สามสิบห้า ปี
ขออภัยคนเสื้อลายคือนายนัทพลวัดเล็ก
คนที่ไปชกเขาตัวใหญ่กว่านี้นะฮะคนเสื้อลายเหลือง
ส่วนชายที่ถูกทำร้ายจนหน้าปูดบวมใส่เสื้อสีดำ
ก็คือนายธีรพลเสงเจริญอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
รถยนต์ของทั้งสองมีร่องรอยการเฉียวชนรอบคันเลยนะคุณ

ถามคนที่หน้าปูดบวมโดนต่อยก่อนดีไหม
นายธีรพลนะนายธีรพลบอกว่า
ผมขับรถออกจากตัวเมืองฉะเชิงเซาฮะ
ผมแล่นเลนขวามาตลอดผมยอมรับ
มาถึงสะพานข้ามแยกตลาดปองพล
ถูกรถคู่กรณีขับแซงซ้ายและปาดเข้าขวา ผมไม่ยอมฮะ ผมแซงกลับขับปาดเช่นเดียวกัน จนมีการเฉี่ยว ชนกันรถ ผมก็ อืม ปาดกันไปมา
เสียหลักฮะเสร็จแล้วลงมาจากรถทั้งคู่
คู่กรณีตัวใหญ่กว่ามากระชากตัวผมไปทำร้ายเลย
ส่วนทางฝั่งของชายเสื้อลายเหลืองนะฮะ
นายนัทพลก็บอกว่าโอ้โห ผมก็โกรธสิครับ

ลงจากรถผมก็ต่อยเขาให้ฮะ

ปุ๊บ และที่รถผมโดนชนคือฝั่งซ้าย และผมลงมาปุ๊บเขาก็ซ้อน ซ้อมผมเลย ครับผม

คือบี้บี้บี้บี้ตูดผมแล้วก็ตามผมมาเสร็จปุ๊บ
แล้วผมก็บอกให้เขาจอดสิเท่านั้นเขาไม่จอด
แล้วเขาก็เข้าซ้ายชน
แล้วทำไมต้องมีเรื่องชกต่อยกันนะพี่

ก่อนผมครับผมครับก็บอกให้เขาจอดเขาไม่จอด
คือโมโหว่างั้นเนี่ย ใช่พี่เขาชนรถผมอะ เพราะ

จากอุบัติเหตุแล้วมันมีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

เขาบอกเขาโดนปืนจี้หัวด้วย
ตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวมาถึงที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเห็นว่านายนัทพลคนเสื้อเหลืองลาย
เอาสิ่งของบางอย่างไปซ่อนไว้ที่ฐานกระถางต้นไม้
สรุปเป็นกระสุนปืนและเป็นอาวุธปืนจริง
จากนั้นผู้ชายคนเสื้อเหลืองลายเนี่ย
ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็ว อ้าวล่าสุดเมื่อเช้านี้นะฮะ ค่ะ
พ่อและแม่ของคนบาดเจ็บนะฮะก็เข้าพบตำรวจ

ปากฉีกฟันหักใบหน้าปูดบวมรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
และนี่ตอนเช้าทีมข่าวของเราก็ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ภูมิกับการสพบางน้ำเปรี้ยวเปิดเผย
ว่าปืนที่ยึดได้ตรวจสอบแล้วเป็นปืนไม่มีทะเบียนฮะ
ขณะนี้รู้ที่อยู่ของชายเสื้อเหลืองลายแล้วล่ะ
อยู่ในพื้นที่เขตน้องจอกกรุงเทพครับ
หลังจากนี้จะเรียกพยานทุกคนมาสอบปากคำให้แล้วเสร็จ

และผู้ชายเสื้อเหลืองลายนะคือนายนัทพล
ถ้ายังไม่มามอบตัวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับเลย
เบื้องต้นถ้าแจ้งข้อกล่าวหานะก็คือ หนึ่ง มีปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
เฉียวชนอุบัติเหตุทำให้เสียทรัพย์
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ